เพราะว่าเรานำเสนอเมนูคาวมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เมนูที่จะมาไปทานนี้นะคะถือว่าเป็นขนมโบราณอีกประเภทหนึ่ง
นั่นก็คือกะหล่อจีนั่นเอง
แต่ว่ากะลอจีที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนี้นะคะ
เหมาะมากในช่วงวาเลนไทยค่ะ

มันนึกไม่ออกว่ากะลอจี้คืออะไรช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
กะลอจี้เนี่ยนะมันเป็นขนมที่ใช้ในเทศกาลต่างของชาวจีน
ร่วมกับขนมเข่งขนมเทียนเนี่ยคือเขามันทานคู่กัน
ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวกวน แล้วก็เอาไปทอดให้มันเหลืองกรอบ
หน้าตาออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ว่ากันไป
แต่ว่ากะลอจี้สื่อรักรับวาเลนไทยที่นำเสนอนี้นะคะ
เป็นกะลอจี้ที่ร้านเกี้ยวซ่าปอห่อจังหวัดนครสวรรค์
นี่ค่ะคุณผู้ชมรูปร่างหน้าตาที่เขาทำออกมาก็คือเป็นรูปหัวใจสีชมพู
นี่ค่ะหน้าตาน่ารับประทานสีสันสวยงามมาก
มากต้องบอกว่าร้านนี้เขาไอเดียดีจริง

ทำเกี้ยวซ่าไส้ทุเรียนหมอนทอง

เป็นที่ชื่นชอบติดอกติดใจมากมายนะคะ
ส่วนช่วงของเทศกาลวาเลนไทยนี้
รูปหัวใจปิ๊งต้อนรับวาเลนไทยด้วย
ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยโอ้โหการันตีเลยว่าอร่อยเด็ดแน่นอน
เวลาทานนี่นะคะแป้งจะเหนียวนุ่มกำลังดี
หวานลงตัวทานเข้าไปโอ้โหรับรองฟิน
มีความสุขล้ำเลิศกันไปเลยนะคะเราต้องไปคุยกับเจ้าของร้านหน่อย
คุณสุภัยรัฐวิเชียนกรยารัฐเล่าให้ฟังบอกว่า
เมนูกลอจี้สื่อรักนี้จะทำเฉพาะช่วงวาเลนไทน์เท่านั้น เพราะอะไรอ๋อ
เพราะว่ากะลอจี้เนี่ยถือว่าเป็นขนมโบราณอย่างที่บอกไป
เขาก็เลยอยากจะทำออกมาในช่วงของวาเลนไทยที่มีวัยรุ่นให้ความสนใจเยอะ
อยากจะให้วัยรุ่นรู้จักขนมโบราณแล้วจะทำยังไงล่ะ
ก็เลยจะต้องมาประยุกต์ประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัย
ให้มันหน้าตาสวยงามสีสันสดใสแบบนี้นะคะ
ประกอบกับว่าสมัยนี้หาทานกลอจีได้ยาก
ก็เลยจะต้องมีการอนุรักษ์เอาไว้
ส่วนเรื่องของส่วนผสมต่างเขาก็ทำแบบสูตรโบราณทุกขั้นตอนเลยนะคะ
แต่ที่มันเด็ดดวงมันไม่เหมือนใครนั่นก็คือว่า
จะต้องใส่ชากลิ่นกุหลาบลงไปผสมกับแป้งด้วย
จะมีกลิ่น ใช่พอกัดไปนะคะคุณ
คำแรกเนี่ยจะได้กลิ่นหอมของกุหลาบฟุ้งขึ้นมาเตะจมูกปึ้ง
ปึ้งปังเลยล่ะ เออไปฟังเจ้าของรัก ครับ
เขายืนยันการันตีถึงสูตรเด็ดนี้กันหน่อยค่ะ
อยากให้เป็นเมนูพิเศษนะคะ
เป็นเมนูสำหรับบอกรักค่ะเป็นกะลอจี๊บอกรักค่ะ
พิเศษสุดก็คือเราใช้น้ำกุหลาบนวดแป้งค่ะ
เวลาลูกค้าทานเนี่ยเวลาเราเอาไปให้ใคร
เวลาคนที่เขาทานเขาจะได้สัมผัสถึงกลิ่นหอมของกุหลาบค่ะ
แล้วก็ความหอมหวานของน้ำตาลค่ะ
ว้าวดีงามพระรามแปดเห็นไหมคะคุณ
แล้วตอนนี้นะก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างมากค่ะ
โทรเข้ามาสั่งจองกันไม่หยุดไม่หย่อน
พี่เขาก็เร่งทำกันแบบไม่ได้หยุดพักเหมือนกันนะคะ
ส่วนราคาค่ะคุณชนะคุณใบตองและคุณผู้ชมค่ะ

กล่องหนึ่งห้าสิบบาทแล้วก็จัดเต็มสวยงามเลยนะคะ
ใครที่เห็นแล้วอยากจะซื้อฝากให้กับคนรัก
ให้กับครอบครัวให้กับเพื่อนเนี่ยนะ
โทรศัพท์ไปสั่งกันเลยเราให้เบอร์ไว้แล้ว
ร้านเกี้ยวซ่าปอห่ออำเภอเมืองนครสวรรค์
กะหล่อจีสื่อรักรับวาเลนไทน์
เอาล่ะ น่าทานจังเลยอะ
เห็นแบบนี้แล้วนี่แหละเป็นวิธีที่จะสละโสดได้เป็นอย่างดี
คุณซื้อกะลอจี้ไปจีบสาวเลย

กินเข้าไปปั๊บแล้วก็บอกเลยว่า
กินอยู่กับปากแต่อยากอยู่กับเธอ

ลองให้เป็นขนมไทยอย่างกะลอจีรูปหัวใจดู
รับรองว่าอาจจะถูกอกถูกใจ

ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย ได้นะคุณ จะกินให้เกลี้ยงเลย ใช่ จะทานคนเดียวเลย ไม่แบ่งใคร อยากได้เยอะๆ สั่งเองเหรอคะ แล้วไม่แบ่งด้วย อยากได้เยอะๆไหมคะ โทรสั่งได้เลย คุณสั่งเองอะค่ะอยากได้เท่าไหร่สั่งเลย แต่จะได้เยอะมากกว่าถ้าบอกสายเปย์คน คุณชนะคะ อยากได้ก็รอ ครับ
ช่ไหม เขาทำกันปีนี้แต่ปีหน้าก็ทำอีกใช่ไหม งั้นรอกินปีหน้า ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ต้องให้รอนานอะ